ส่วนเรื่องของความรักโลกเนี่ยนะครับ
มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับน้ำที่มันไหลไปไหลมา
ช่วงนี้หน้าลงหน้าแรงอีกโอ้ย น้ำมาเนี่ยปลากินหมด โอ้ยน้ำลดก็แห้งแล้งโอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ใช่แล้ว น้ำลด
เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยกับอภินิหารของเจ้าแม่
ที่เรียกน้ำเรียกท่าเรียกให้น้ำมาได้อย่างเหลือเชื่อ
ไปดูกันหน่อยครับ เรียกยังไงอะ เจ้าจงไปเอาผู้ชายมา
สังเวยข้าไงพี่ชายมาแล้ว ข้าจะปล่อยน้ำ ไหนพี่ชายมา เลยจ้ะแม่
ปล่อยน้ำมาเลย โอ้ยเจ้าแม่ลูกขอน้ำก่อนเลย ปล่อยน้ำไม่ลงมาได้เถอะ เชื่อเลยเชื่อเลย โอ้ยน้ำมาน้ำมาแล้วโอ้โ หนี่มัน อภินิหาร อภินิหารเจ้าแม่นาคี โอ้ย น้ำมาเยอะด้วยค่ะ โอ้โห
เอาดูสิครับตอนแรกเนี่ยน้ำแทบไม่มีไหลนะฮะโอ้โหพอ ร่ายมนต์ยกมือไหว้

ขอกับเจ้าแม่นี่เจ้าแม่ นอนอยู่ตรงนี้

เจ้าแม่ปล่อยน้ำมาแล้ว
โอ้นี่ครับแหมยืนขวางยังกับเขื่อน

เขาเล่นกันคือเขาไปที่น้ำตกอะเนาะ
แล้วก็มันก็มีช่องแบบนี้ที่ไปนอนขวางไม่ให้น้ำไหล
แล้วก็เล่นสนุกสนานเฮฮากันนะครับ
โอ้โหดูนะครับน้ำมาเอาหัวลงไปจุ่มเลยครับ
แหมช่างศักดิ์สิทธิ์จริงเลยนี่ครับ
สนุกสนานจริงแล้วพออัดคลิปแบบนี้แล้ว
เอาไปไว้ในโลกโซเชียลจะไปเหลืออะไร
ใครเขาก็ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปคอมเมนต์กัน
พอน้ำมาก็มาแบบมาเยอะข้างล่างก็ตกใจประหนึ่งน้ำป่า
ไหลหลากกันมาทีเดียว บางคนบอกโอ๊ยนี่แหมเห็นแล้วไม่น่าเชื่อนะ
คนคนเดียวนี่จะมีอิทธิพลกับน้ำได้มากขนาดนี้
เรียกว่าอิทธิฤทธปฏิหารเลยได้ไหมคะอย่างนั้น ปฏิหารเจ้าแม่

เอามาให้ดูกันแบบนี้ให้ดูใครเครียดคุณผู้ชมครับ
เห็นเจ้าแม่นาคี
ที่ ปล่อยน้ำออกมาแบบนี้แล้ว แหมนอนเอกเขนก
ผมก็นึกถึงเจ้าแม่ใบตองที่คอยปลดปล่อยตัวเลข ให้กับผู้คน